อ้าวแล้วแฟนคลับที่เขาไปจัดพิธีลำลึกการจากไปของคุณแตงโมครบหนึ่งเดือนที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เขารู้กันหรือยังที่เขาไปเรียกร้องความเป็นธรรมไปทำให้คุณ แตงโมเนี่ยคุณแม่เขาจะไปถอดถอนเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะคนหนึ่งที่ไปเมื่อวานนี้คุณเจจักริน คุณเจจักริน
ที่อ้างว่าเขาสื่อสารกับคุณแตงโมได้เนี่ยนะมีการไปประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ
เชิญชมฮะความยุติธรรมความ พระเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์เบื้องบนทั้งหมด
จงได้โปรด ประทาน ความยุติธรรม ความสำเร็จ มายังโลก เมื่อสวรรค์รับรู้ นรกรับรู้ ดินแดนทั้งสาม ได้รับรู้แล้วจงประกาศ
ความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่นางฟ้าผู้จมน้ำ พระเจ้า อาจารย์เจจักรินรังสิมันธนากร
เจ้าของจดหมายปริศนาถ้าย้อนไป

เมื่อคืนนี้อาจารย์เจอาจารย์เจ

จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ลงเรือ

เพื่อทำพิธีอธิษฐานจิตต่อพระเจ้า

อาจารย์เจเรียกว่านางฟ้าตกน้ำ
ได้รับความยุติธรรมพออธิษฐาน

ที่ข้างในมีเทียนไขลอย

ระบุว่าจากแรงอธิษฐาน
ของทุกคนนางฟ้าร้องไห้

จะอยู่กับทุกคนจนกว่าจะ
คดีพลิกจากที่ผมสัมผัสได้

นั่นเจจักรินนะเอามาดู
บรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

ก็ในนามริบบิ้นขาว
เมื่อกี้น้องดอมบอกไปแล้วแล้วก็กลุ่มที่เดินหน้า

ร่วมกันจัดงานระลึกถึงคุณตังโม

มีการตกแต่งท่าเรือด้วยรูปของคุณแตงโม

นี่นี่นะฮะแฟนคลับเขารักกันจริง

ว่ามีแฟนคลับชาวจีนมาด้วย ชาวจีน

ติดตามข่าวคุณแตงโมมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ต้องการให้เกิดความยุติธรรมกับคุณแตงโม
มากที่สุดและเรียกร้องให้คนผิด
ถูกนำมาลงโทษให้ได้ครับ

วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญด้วย